อีกคลิปหนึ่งที่แชร์กันโลกโซเชียลและคนวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นมากพอสมควรเหมือนกันนะครับ
เรื่องราวของผู้โดยสารกับคนขับรถสองแถว
ผู้โดยสารก็บอกว่าสิทธิ์ของผมที่ผมจะเลือกขึ้นคันไหนก็ได้
แต่รถสองแถวบอกมันมีคิวอยู่มันต้องเป็นไปตามคิว
คุณจะขึ้นคันนู้นไม่ได้แล้วก็ด่าทอกันไปมา
ผู้โดยสารก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมล่ะนี่มันสิทธิ์ของผม

อะไรครับพี่ผมรีบครับผมต้องการ น้องน้องจะถ่ายเขาถ่ายไปน้อง มาถ่ายไปครับ เชิญครับ ครับ คือผมต้องรีบไปทำงานปกติผมขึ้นรถตู้ครับ ขออนุญาตครับงั้นน้อง
รถตู้ครับ อาเชิญครับ น้องก็มีมารยาทหน่อยครับ ผมไม่มีมารยาทพี่แล้วพี่เป็นใครครับพี่ไม่มีมารยาทกับผมเลย ลุงครับผมขึ้นรถลุงผิดไหมครับ ผมขับสองแถวอยู่ครับ

เรื่องราวจากเหตุการณ์ในคลิปเล่าให้คุณผู้ชมฟัง มันปกติ ค่ะ
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรีนะครับ

เป็นการโต้เถียงกันระหว่างผู้โดยสาร
ที่เป็นคนถือมือถือถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ
กับคนขับรถสองแถวโดยสารวินย่านบางพระ นะฮะ
ซึ่งคนขับรถสองแถวอยู่ก็มาห้ามไม่ให้ผู้โดยสารคนนี้
ขึ้นรถสองแถวคันที่ขับผ่านมาหรือว่าคันของคุณลุงนะครับ
แล้วก็คนขับรถสองแถวก็ต่อว่าผู้โดยสารว่า
ไม่มีมารยาทเลยทำไมไปขึ้นคันนี้

เขาผ่านมาพอดีผมก็วิ่งขึ้นสิ
แต่ว่าคนขับรถสองแถวก็บอกผู้โดยสารบอกว่า
รีบแบบนี้ไม่ได้คุณต้องขึ้นตามคิวตามในวินอะไรอย่างนี้
ผู้โดยสารก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมต้องรอที่วินด้วย

แต่เห็นรถโดยสารของคุณลุงขับผ่านมา
ผู้โดยสารก็เรียกก็โบกสิจะขึ้นจะรีบไปทำงานเนี่ย
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
ผู้โดยสารก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องถูกห้ามปรามในการขึ้นรถนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดก็นำคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียล
มีผู้มาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากครับ
ทีมข่าวของเราไม่รอช้าก็ลงพื้นที่

บริเวณคิวรถสองแถวสีส้มสายศรีราชาตลาดหนองมนต์
ซึ่งจุดนี้จะมีรถสองแถวโดยสารกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน มาจอดรอผู้โดยสาร

รวมถึงมีรถสองแถวสีส้มหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองที่ปรากฏอยู่ในคลิปด้วยนะครับ
และจากการพูดคุยกับเจ้าของคลิปคือนายไตรพบคำพัฒน์
เป็นพนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เล่าให้ฟังนะครับว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็เห็นรถสองแถวของจอดอยู่ที่วินนะนะ
ก็จอดอยู่เฉยยังไม่ออกจากวินไง
ก็คิดว่าแบบถ้าเกิดว่ารอขึ้นรถตั้งแต่ต้นสายแบบนี้มันคง

ก็เลยเอาล่ะเห็นรถสองแถวคันหนึ่งขับผ่านมาพอดี
ก็เลยบอกโบกรถสองแถวคันนั้นนะครับ
อาจจะเรียกว่าโบกรถสองแถวนอกวิน

แต่ตัวผู้ชายคนนี้เสื้อลายสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ

วิ่งตามมาต่อว่าผู้โดยสารคมคู่แล้วก็ไล่ผมลงจากรถ
แถมยังไปเปิดประตูของรถโดยสารคันนี้ไว้
ทิ้งไว้เหมือนไม่ให้คุณลุงคนขับขับไป นะครับ
ตัวผู้โดยสารเองมองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้บริการนะครับ
ตามความพึงพอใจและคนขับรถไม่ว่าจะคันไหนก็ตาม
สมควรที่จะทำพฤติกรรมแบบนี้กับผู้โดยสาร

เรื่องนี้ก็แจ้งไปทางขนส่งจังหวัดชนบุรีแล้วนะครับ
ด้านของนางราตรีสุวรรณบัณฑิต
เป็นผู้จัดคิวรถสองแถวโดยสารย่านนี้
เปิดเผยครับว่าทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว
และเจ้าหน้าที่ขนส่งได้เรียกคนขับรถสองแถวทั้งสองคันที่ปรากฏในคลิป
รวมถึงนายไตรพบเจ้าของคลิป

ให้มาพบที่สำนักงานขนส่งจังหวัดชนบุรี

เพื่อสอบถามเรื่องราวข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
โดยจะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะครับ